เรายังติดตามสถานการณ์ที่อิสราเอลอยู่นะครับ
โดยเฉพาะการช่วยเหลือดูแลแรงงานไทยพี่น้องของเราที่อยู่ที่นั่นนะครับ
ตอนนี้เราติดต่อพูดคุยกับคุณชาคริสวอนามนะฮะ

แต่ว่าเราพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
และคุณชาคริสเองก็อยู่ในจุดที่รับการดูแลแล้วก็จุดที่ปลอดภัยนะครับ

สวัสดีครับผม
ครับ คุณชาคริตฮะ อยู่ตรงจุดปลอดภัยนะฮะ
ครับผมตอนนี้อยู่ในจุดปลอดภัยครับผม
ครับการดูแลความปลอดภัยตรงที่จุดคุณชาคริสอยู่เนี่ย

ตอนนี้หน้าทางเข้าหมู่บ้านก็มีทหารของอิสราเอลยืนเฝ้าอยู่ครับผม
ครับ คุณชาคิดฮะตรงนั้นมีคนไทยมากน้อยแค่ไหนฮะ
คนไทยตรงนี้ก็ ร้อยกว่าคนครับผม

ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานที่ไปทำงานที่ที่จุดนั้นหมดเลยหรือว่ามาจากพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงด้วยคะคุณชาคริตคะ
ส่วนมากเป็นแรงงานที่ไทยหมดครับผมแต่ว่ามันมีหลายนายจ้างครับผม
มีเด็กมีผู้สูงวัยหรืออะไรที่อยู่ในจุดที่มีการหลบภัยอยู่กันตอนนี้ไหมคะ
ตรงนี้มีครับผมแต่เป็นคนของอิสราเอลบางทีเขาก็ อพยพไปที่อื่นนะครับผมอืม
แต่จุดนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยนะฮะห่างจากพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบเนี่ย
พอประมาณนะครับคุณชาคริสเล่า
ส่วนมากจะเกิดในวันวันแรกครับผมของวันเสาร์วันเสาร์ที่เจ็ด
ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวหน่อยครับผม
ที่ว่ามีการยิงจรวดขึ้นมาครับผม
วันนั้นก็เป็นของเช้าวันเสาร์พวกผมก็กำลังจะไปทำงานพอดี
ตอนแรกก็เห็นแสงไฟขึ้นลูกหนึ่งก็นึกว่าแสงไฟอะไร
พอทีนี้ก็ยิงขึ้นมาเรื่อยประมาณสิบกว่าลูกครับผม
แล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนให้เข้าที่หลบภัย
กลุ่มพวกผมก็ได้ขับรถเข้ามากลับเข้าที่พักครับผม
แล้วก็หลบเข้าไปในที่เขาเรียกว่าที่หลบภัยก็คือเรียกว่าบังเกอร์ครับผม

หลังจากนั้นก็มีการยิงมาเรื่อยครับจนถึงกลางคืน
กลางคืนก็ยังไม่หยุดครับผมครับ
พวกผมก็ได้หลบในที่หลบภัยทั้งทั้งคืนครับผม
ครับ มาจนถึง ตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ แต่ ก็พอเช้ามารุ่งขึ้น
ครับผมแต่เช้ามาวันอาทิตย์เมื่อวานก็เหตุการณ์ก็เริ่มเงียบแล้วครับผม
ค่ะ นะครับเท่ากับหลบอยู่ โซนผมอยู่นะครับบริเวณผมอยู่

ความรู้สึกของคนไทยที่ยังหลบภัยอยู่ด้วยกัน

ใกล้เคียงโดนผู้ก่อการร้าย

การดูแลเรื่องของสวัสดิภาพ

ก็มีอยู่ครับผมเพราะส่วนมากพวกผม

ถ้ามันหมดก็อีกคนก็มี

ค่ะ ทีนี้ตัวคุณชาคริตเอง

ติดต่อครับผมติดต่อทุกวันครับผม
พูดคุยกันตลอดครับ ครับ

จากทางการไทยอย่างไรบ้างครับคุณชาคริสคือจริงกับตอนนี้มีทั้งผู้ที่ประสงค์
อยากจะเดินทางกลับประเทศไทยรวมถึงผู้ที่อาจจะไม่ได้มีความประสงค์
ในการเดินทางอยากจะทำงานต่อแต่ทีนี้จะได้รับการดูแล
จากทางการไทยยังไงบอกผ่านทางหน้าจอไทยรัฐหน่อยฮะ
จริงก็อยากให้ทางการไทยเข้ามาดูแลพวกที่ พื้นที่อันตรายครับผม
เพื่อนที่ แบบว่าเขตที่ หนักครับให้ให้ทางการรีบเข้าไปช่วยเหลือเขาครับผม
อย่างโซนผมก็ไม่ค่อยเป็นเขตอันตรายเท่าไหร่ครับผม ค่ะ ครับ
อย่างสถานการณ์นี้นะครับมีการประเมินว่าสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อนะครับ

ดำเนินชีวิตหรือการทำงานที่นั่นต่อยังไงฮะ
ได้คุยกับคนไทยที่อยู่ที่นั่นเกือบร้อยคนเนี่ยคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ก็ได้คุยกันบ้างครับแต่ว่าต่างคนก็ต่างเฝ้าดูสถานการณ์ก่อนครับผม
แต่ ผมก็ยังกลัวครับถ้าสถานการณ์ยังยืดเยื้อหรือบานปลายนี่ ค่ะ
ก็ยังพูดคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีถ้ามันบานปลายอาจจะกลับไทยยากหรืออะไรอย่างนี้ครับ
แต่เห็นในสื่อว่าให้ลง ในสื่อว่าให้ลงทะเบียนความประสงค์อะไรเนี่ยครับ
กลับไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เห็นอยู่ ครับ เอ๊ะ อันนี้ได้รับได้รับข้อมูลมาหรือยังฮะ
เพราะว่าจริงทางสถานทูตเองพยายามที่จะติดต่อแรงงานไทยนะ
ในการที่จะลงทะเบียนแจ้งความจำนงว่าอยากจะเดินทางกลับไทยหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ทางในส่วนของคนไทยร้อยกว่าคนอยู่ตรงนี้ ได้รับเอกสารหรือว่าได้ลงทะเบียนอะไรหรือยังฮะ
เห็นข้อมูลอยู่ครับผม แต่ก็มีบางส่วนก็ลงแล้วก็มีครับผม
แล้วตัวคุณชาคริสเองแล้วก็หนึ่งร้อยคนนี้ได้รับแบบฟอร์มนี้จากกระทรวงการต่างประเทศที่ไทยบ้างไหมคะ
เห็นว่ามีลงกันแล้วบ้าง ใช่ไหมฮะได้ รับครับผมได้รับ แล้วครับผมใช่ครับได้รับ
ส่วนใหญ่หนึ่งร้อยคน แล้วก็คุณชาคริตเองได้มีการลงความประสงค์อยากจะเดินทางกลับไทยทั้งหนึ่งร้อยคนนี้เลยไหมคะ ได้เห็นนะครับผมครับ
บางส่วนก็ยังครับผมเพราะบางคนก็เพิ่งมา เขาก็ยังดูรอดูสถานการณ์อยู่
ครับก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับคุณชาคริตไหนก็ บอกผ่านทางไทยรัฐแล้วนะฮะ
เผื่อญาติของคุณชาคริสและคนอื่นที่ดูแลอยู่ที่ดูผ่านทางรายการอยู่เนี่ยนะฮะ
คุณชาคิดอยากจะพูดอะไรถึงญาติที่อยู่ในเมืองไทยบ้างฮะ
ก็ให้โทรหาหรือติดตามสถานการณ์เรื่อยๆลูกหลานของท่านครับว่าติดต่อได้ไม่ได้ยังไง
ก็ให้ติดต่อเรื่อยเข้ามาเรื่อยนะครับผม เออฮะ แต่ว่าทีนี้ครับคุณชาคริตฮะ
คือมีคนไทยที่อยู่ที่นั่นบางคนก็บอกโอ้อย่าเพิ่งพยายามติดต่อกันเลย
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะถูกจับสัญญาณได้เผื่อหลบซ่อนอะไรอยู่อย่างนี้นะฮะ

อันนี้มันแล้วแต่เขตพื้นที่ครับผม ผมก็ไม่ข้อมูลบางส่วนผมก็ ไม่ได้ลึกขนาดนั้นครับผม ครับ
แล้วแต่เขตพื้นที่ก็ต้องประเมินความเสี่ยงของตัวท่านเองด้วยใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามีแรงงานไทยบางท่านก็พยายามติดต่อญาติบอกว่าอย่าเพิ่งติดต่อกลับไป
เพราะเรื่องของสัญญงสัญญาณนะฮะ
แต่คุณชาคริสกับคนไทยร้อยกว่าคนณจุดปลอดภัยตรงนี้นะครับ
อยู่ในจุดปลอดภัยได้รับการดูแลจากทางการของอิสราเอลแล้วนะฮะ
ขอบคุณนะครับคุณชาคิดฮะขอให้ อยู่ตรงนั้นด้วยความปลอดภัยนะฮะด้วยความเป็นห่วงจากคนไทยทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งพี่บุ๊คชมพู่แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆ
ทั้งคนที่อยู่ที่อิสราเอลแล้วก็ที่ไทยด้วยนะคะที่เป็นญาติ
อันนี้ต้องย้ำนะว่าคุณชาคริตเองกับคนไทยร้อยกว่าคนเนี่ยที่เราสัมภาษณ์เนี่ยอยู่ใน จุดที่ปลอดภัยที่เราพอจะ พูดคุยแล้วก็ขอข้อมูลได้นะครับ ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ มีพี่น้องคนไทยบางคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่นะครับ แล้วพยายามติดต่อญาติบอกว่าอย่าเพิ่งติดต่อกลับกันเพราะเรื่องของสัญญาณรอให้พวกเขาเนี่ยติดต่อญาติมิตรนะครับแต่ว่าทางญาติที่เมืองไทยก็ร้อนใจ ค่ะ ใช่ค่ะ พี่บุ๊ค
ใช่พี่บุ๊คแต่ละคนก็กินไม่ได้นอนไม่